ถามคุณผู้ชมกันหน่อยฮะใช้สิทธิ์กันหรือยังครับ
ชิมช็อปใช้เราเป็นห่วงคุณผู้ชมนะ
อุตส่าห์ฝ่าฟันไปลงทะเบียนจนได้สิทธิ์มา
ใช่คุณคิดดูสิของวันนี้วันที่สิบตุลาคม
มี สองร้อยสิบเจ็ด สิทธิ์เต็มไปตั้งแต่เที่ยงคืนหนึ่งนาที
แน่นอนพออันไหนตกหล่นมา
คนที่รอเก็บตกรีบเก็บทันที

เพราะว่าถ้าเกิดว่านับแล้วใครที่ไปลงทะเบียนตั้งแต่ ยี่สิบสาม กันยาเนี่ย
วันนี้ครบ สิบสี่ วัน ถ้าเกิดคุณไม่ไปใช้เงินพันหนึ่งของคุณ
เงินตรงนี้มันก็จะถูกเอาคืนมา
แล้วเดี๋ยวจะให้คนอื่นมาลงทะเบียนต่อนะคะ
เรื่องนี้เราก็เลยย้ำเตือนคุณผู้ชมกันค่ะ
โดยนายชาญกฤษเดชวิทักษ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ระบุว่าประชาชนที่ลงทะเบียนในโครงการชิมช็อปใช้ในวันแรก
ใครที่ลงทะเบียนไว้เมื่อ ยี่สิบสาม กันยายน
แล้วก็ได้รับการยืนยันสิทธิ์รอบแรกเรียบร้อย

จำบรรยากาศได้ไหมที่ท่านไปลงทะเบียนวันแรก
ตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่ยี่สิบสามแล้วท่านก็อดหลับอดนอน
วันแรกเขาเต็มกันตั้งแต่ประมาณเกือบบ่ายสองโมง
เพราะว่าคนยังไม่ค่อยได้รู้เยอะ
แต่หลังจากนั้นมันเต็มตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างเลย
นั่นแหละครับดังนั้นต้องเตือนคนที่ลงทะเบียนวันแรก
ได้รับสิทธิ์แล้วท่านใช้สิทธิ์หรือยัง
ต้องรีบไปใช้เงินในกระเป๋าที่๑
ตามจังหวัดที่ลงทะเบียนเอาไว้นะคะ
เพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ครบกำหนด สิบสี่ วัน
ของคนที่ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน
สมมุตินะถ้าเกิดว่าวันนี้คุณผู้ชมยังไม่ได้ไปชิมช็อปใช้เนี่ย
ระบบก็จะตัดสิทธิ์เงินตรงนี้ก็จะไม่ได้
แล้วใครที่ได้รับการยืนยันสิทธิ์
อย่างเช่นใครไปลงทะเบียนวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน
ก็แปลว่าพรุ่งนี้จะครบสิบสี่วัน

แต่ต้องบอกคุณผู้ชมนะไม่ใช่ว่าเอ้ยฉันได้พันหนึ่งตรงนี้

ไม่จำเป็นใช้ร้อยสองร้อยก็ได้
เหมือนว่าคุณไปเปิดสิทธิ์ไว้ก่อนแล้ว

คุณใช้ไปแล้วร้อยหนึ่งที่เหลือเก้าร้อยฉันเก็บไว้ได้
เก็บไว้ได้ถึงเมื่อไหร่ สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ เป็นวันสิ้นสุดโครงการ
อันนี้สำหรับเงินส่วนกระเป๋าแรกนะ
เราก็สามารถเติมเงินเพื่อเอาไปใช้ได้
จนถึงวันสิ้นสุดโครงการก็คือ สามสิบ พฤศจิกายน
อันนี้ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นจังหวัดที่เราลงทะเบียนไว้นะคะ
แต่สามารถไปใช้ได้ทุกพื้นที่ทั่วประเทศ
โดยทางศูนย์วิจัยกษิกรไทยเขาก็มีการเปิดเผยข้อมูล
การสำรวจพฤติกรรมการใช้จ่ายของครัวเรือนไทย
ปรากฏว่ามันยังมีข้อจำกัดเรื่องของการรับสิทธิ์ค่ะคุณผู้ชม
ส่วนใหญ่จะลงทะเบียนสำเร็จก็จะเป็นครอบครัวที่อยู่ในระดับปานกลาง
จนถึงครอบครัวที่อยู่ในระดับสูง
หรือว่าได้รายได้มากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน
คือคนรากย่าอาจจะไปลงทะเบียนรับสิทธิ์ไม่ทันอะไรอย่างนี้นะฮะ

บางทีต้องใช้โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนสมาร์ทโฟนเรื่องอินเตอร์เน็ต
ไปลงทะเบียนตรวจสอบใบหน้าไม่ได้ไปต่อคิวธนาคารนานแสนนาน
ทีนี้บางคนก็เลยเออสละสิทธิ์ไปค่อยลงทะเบียนใหม่
ทีนี้คนรากย่าก็อาจจะไม่ได้รับสิทธิ์นี้
ใช่ค่ะแต่จริงสำหรับเฟส๒ที่กำลังจะเริ่มขึ้น
เขาก็อยากกระตุ้นให้ใช้เงินในกระเป๋าที่สองมากกว่า
ก็อาจจะเอาแคชแบ็คคืนมากขึ้นกว่าเดิมด้วย

แล้วก็จะเอาข้อมูลต่างของเฟสแรกมาปรับปรุง
อย่างเช่นบางคนบอกว่าลงดึกไปมันเสียสุขภาพ

เฟสสองก็อาจจะเริ่มตั้งแต่แปดโมงเช้า

ไม่ต้องไปลงกลางคืนกันแล้วนะครับ